เหตุการณ์สะเทือนขวัญสลดใจกันก่อนนะครับ
หนุ่มโรงงานคนหนึ่งเป็นชาวสปลาว
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากประตูโรงงานเนี่ย
ออกมาไม่ถึงสิบวินาทีตายคากลางถนน
นี่เหรอคะ

นี่คือผู้เคาะร้ายใส่เสื้อฟุตบอลเบอร์สิบเอ็ด

ไม่ถึงสิบวินาทีดูนาฬิกายังได้เลย

ร่างปิวไปเป็นสิบห้าเมตร

หน้าโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอเป็นเป็น

ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

ไม่ใช่กระโชกโฮกฮากไม่ใช่วึบฟับวึบฟับตัดหน้าครับ
แต่ปรากฏว่ารถที่เข้ามาทางตรงเขาก็เบรกไม่ทัน

ผู้เคาะร้ายเสียชีวิตครับกับการบิดมอเตอร์ไซค์
ผู้เคาะร้ายเนี่ยเป็นชาวสปลาวนะครับ

นิสสันนี่คือคนขับรถเยอะคนรถยนต์
คุณพินิษฐลิตาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

หรือเห็นมาก็กระชั้นชิดแล้วไม่สามารถที่จะเบรก
หรือหักพวงมาลัยหลบไปได้ก็เลยชน
จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นครับ

หนุ่มคนนี้เขาเพิ่งออกไปจากโรงงานเลิกงานพอดีพอดี

แต่ปรากฏว่าคืออาจจะลืมมองซ้าย
เวลาจะข้ามถนนเนี่ยตาเราต้องไวเป็นลิง

มองซ้ายมองขวามองขวาและมองซ้าย
แล้วจริงนะต้องมองแบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยซ้ำนะเดี๋ยวนี้

เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและคนอื่น

ตำรวจภูทรเขาดินในพื้นที่ของโพธารามราชบุรี

เดี๋ยวก็จะต้องคือไม่ได้ตั้งใจชน

ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการต่อไป